อยู่มีคนแปลกหน้าเป็นผู้หญิงนะ
เดินเข้ามาจะอาศัยอยู่ในบ้านแห่งนี้
แล้วบอกบ้านนี้เป็นของฉัน

คอยถามให้เจ้าของบ้านซื้อยังหั่น นี่ นี่คอยนี่ละ

นี่แหละฮะอยู่เข้ามาอยู่ถึงในบ้านเลยนะครับ
คือเรื่องมันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่อำเภอม่วงสามสิบที่อุบลราชธานีนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เข้ามายึดบ้านคนอื่น
แล้วบอกว่าตัวเธอเองมาจากร้อยเอ็ด
บ้านเธอเองขายไปแล้วไม่มีที่อยู่
แต่พ่อของเธอให้เธอมาอยู่ที่นี่นะฮะพ่อ
เป็นคนมาเปิดประตูบ้านให้

เปิดได้ยังไงกุญแจอยู่ไหนอะไรยังไงนะฮะ
ถามถ่ายกันไปมาแต่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคุณนะ

ทีนี้เจ้าของบ้านเขาก็เลยโพสต์เตือนภัย
บอกว่านี่บ้านของเราเอง
แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน

บ้านไม่ได้ล็อกกุญแจแค่คล้องไว้เฉย

ตอนเช้ามาเห็นผู้หญิงคนนี้
เอาชุดคนในบ้านมาใส่ด้วยซ้ำคุณ

ค้นข้าวของในบ้านเละหมดเลย
ไม่รู้คนบ้าหรือคนดีแต่บุกรุกบ้านคนอื่น
นี่คือสิ่งที่เจ้าของบ้านโพสต์ไว้

ผู้หญิงคนนี้ถูกเจ้าของบ้านตัวจริง

ผู้หญิงคนนี้ก็เลยยอมออกจากบ้านหลังนี้ไป

พ่อฉันโดนจับอยู่ที่โรงพัก
แล้วก็ต้องอบพยพหอบเสื้อผ้าไปหาพ่อที่โรงพัก

เธอก็เดินดุ่มเพื่อจะไปโรงพักเลยนะฮะ
แต่ทีนี้ทัวร์เจ้าของบ้านเอง
แล้วคนที่ประสบพบเจอเหตุการณ์เนี่ย

คือไม่รู้ว่าหลังจากนี้ผู้หญิงคนนี้ไปไหนต่อแล้วนะฮะ

ให้เจ้าของบ้านแม้ว่าบ้านของท่านจะไม่มีคนอยู่
ก็ต้องไปตรวจสอบดูแลบ้านของท่านด้วยนะ
ใช่งงเหมือนกันนะเนี่ยมาทำกันแบบนี้นะคะ